ไม่ใช่ค่ะของแม่ชีหมอปลายค่ะ
คือก่อนหน้านี้ได้ไปทำข่าวแม่ชีเขากลับมาเมืองไทย
คุณผู้ชมคะนี่คือเหรียญยมพรมนะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังที่มาที่ไปแล้วก็การขอนะ
คืออย่างที่ทราบกันนะคะแม่ชีหมอปลายกลับมาไทยรอบนี้เป็นพิสุนี
บวชชีมานะคะก็มีคำทำนายหลายอย่างค่ะ
อย่าเรียกว่าคำทำนายแม่ชีบอกว่าเป็นการบอกเล่านะคะ
ครึ่งปีหลังค่ะยังมีข่าวการเสียชีวิตของศิลปินดารา

โดยเกิดจากปัญหาเรื่องหนี้สินแล้วก็โรคซึมเศร้าค่ะ

รอดูแล้วกันคุณผู้ชมแต่จริงไม่อยากให้มันตรงนะส่วนเรื่องคู่รักละลาค่ะนอกจากจะมีข่าวดีเรื่องงานแต่งหลายคู่แล้วนะคะยังมีคู่ที่แบบจะเลิกลาแบบช็อกใจแฟนอยู่นะคะก็ถามหมอแม่ชีเหมือนกันว่าให้คู่ที่เป็นข่าวอยู่ไหมไม่รอดูแล้วกันนะคุณผู้ชมและที่ปังไปกว่านั้นค่ะอย่างที่บอกไปค่ะเหรียญค่ะนะคะเนี่ยค่ะแม่
เป็นความเชื่อนะคะว่าแบบท่านสื่อสารกับท่านยมทูตได้เนี่ยค่ะนะคะซึ่งแม่ชีบอกนะคะว่าเหรียญนี้ค่ะใครอยากได้อะไรก็ขอเลยนะคะหรือว่าใช้วิธีจุดธูปสองดอกนะคะหรือว่าสิบหกดอกเพื่อบอกท่านใครติดขัดการงานใดๆอุปสรรคต่างๆนานาลองขอดูค่ะที่สำคัญค่ะหนึ่งกันยายนนี้ค่ะแม่ชีเนี่ยเดี๋ยวอีกหกวันเนี่ยจะกลับไปที่ศรี
เป็นความเชื่อนะคะสาธุสาธุ